คุณผู้ชมคะมาดูอีกกรณีหนึ่งเรื่องของน้องอุ้ม
นักศึกษาที่เรียนดีเลยแล้วก็สุดท้ายถูกอดีตแฟนมายิง
จนน้องอุ้มเสียชีวิตแล้วก็อดีตแฟนเองก็เสียชีวิต
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องอุ้มนะคะ
โดยพิธีชาปนกิจศพนางสาวนัชริยาทาประจิตหรือว่าน้องอุ้มอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ย
จัดขึ้นที่วัดป่าสะทองที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
มีทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนบ้านทั้งเพื่อนนักศึกษาร่วมรุ่นของน้องอุ้ม
เดินทางมาร่วมงานศพเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่มีพิธีทอดผ้าบังสุกุลเสร็จสิ้นแล้ว
ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ขึ้นไปดูศพน้องอุ้มเป็นครั้งสุดท้าย
ทุกคนก็ร้องไห้ค่ะโดยเฉพาะคุณแม่ของน้องอุ้มนะคะ
พอเห็นแบบนี้คุณแม่ถึงกับปล่อยโฮ
ร้องไห้เป็นลมปริ่มใจจะขาดเลยนะคะ

ส่วนนายประทวนทาประจิตผู้เป็นสามีของคุณแม่
รวมถึงญาติญาติก็เข้าไปประคอง
แล้วก็ร้องไห้พูดถึงน้องอุ้มด้วยความอาลัย
เพื่อนนักศึกษาร่วมรุ่นก็ร้องไห้เหมือนกัน
ทุกคนบอกเหมือนกันหมดเลยนะว่าน้องอุ้มเป็นคนนิสัยดี

น้องไม่น่าจะจากไปเร็วแบบนี้นะคะ

ส่วนตอนนี้ที่ทางครอบครัวเป็นห่วงก็คือเรื่องของกองทุนกยศ.
เพราะว่าน้องอุ้มไปกู้ยืมเรียนมา
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทานายคมสรรโสมนวัฒน์
ก็บอกนะบอกว่าเมื่อน้องอุ้มเสียชีวิตแล้วหนี้ส่วนนี้จะหมดไป
ไม่ต้องเป็นภาระของผู้ที่อยู่ของผู้ปกครองที่ต้องชดใช้
แล้วก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องอุ้ม
รวมถึงหลายคนที่เกี่ยวข้องสบายใจในส่วนหนี้สินตรงนี้ได้เลย
แล้วนอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยบอกด้วยนะคะ
ยังมีเงินกองทุนสวัสดิภาพและพัฒนานักศึกษา
จะมอบให้กับทางครอบครัวของน้องอุ้มจำนวนหนึ่งแสนบาทค่ะ